คนบอกว่าฉันนอนดึกฉันเป็นสายชอบกินดึก
วันนี้ก็มีเมนูที่เป็นหมูปิ้งปิดหลังเที่ยงคืนมาฝาก
หมูปิ้งร้านนี้ที่จะพาไปนะคะเขาไม่ได้เป็นหมูปิ้งธรรมดา
เพราะเขามีน้ำจิ้มให้เลือกถึงเก้าอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกตาแดงน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกเปรี้ยวหวานน้ำจิ้มแจ่วโอ้ยว่ากันไปไกลมาก
มันเยอะแยะมากมายอยากให้คุณผู้ชมไปลองชิมกันเอาเอง
ว่าหมูปิ้งน้ำพริกเก้าอย่างนั้นมันคืออะไรและอยู่ที่ไหนตามไปเลยค่ะ
วันนี้เรามาแถวซอยนราธิวาสราชนครินทร์หนึ่งกันค่ะ
ซึ่งร้านที่เราจะพามาชิมนั้นต้องบอกเลยว่าถูกใจสายน้ำจิ้ม lover อย่างแน่นอน
เพราะร้านเขามีน้ำจิ้มให้เลือกทานถึงเก้าอย่าง
กับร้านพิชิตบังทอง หมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างจ้า
ครับผมทางร้านเรานะครับผมมีของกินหลากหลายอย่าง
มีทั้งน้ำจิ้มเก้าอย่างให้เลือกทานกับร้านพิชิตบางทองหมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างครับผม
สวัสดีครับผมผมพิชิตบางทองนะครับผมหมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างนาราธิวาสซอยหนึ่งนะครับผม
ปกติแล้วผมไปทานที่ต่างๆนะครับผมจะมีลูกค้าชอบน้ำพริกน้ำจิ้มหลากหลาย
ไม่ว่าจะน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกปลาร้าสับหรือน้ำพริกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้
ผมก็เลยเลือกเอาเป็นมาวางที่ร้านผมเป็นจุดเดียวเลยเก้าอย่างเลย
จะได้ลูกค้าไม่ต้องไป หาที่อื่นทานมาที่ร้านผมจบอยู่ที่เดียวเลยครับผม
น้ำจิ้มก็อย่างบางทีนะผมมีความคิดว่าบางคนลูกค้าอาจจะไม่ทานปลาร้า
บางคนอาจจะไม่ทานนู่นนี่นั่นแต่ผมก็มีเก้าอย่างให้เลือก
เราก็เน้นจากที่เราชอบทานอยู่แล้วเรามาทำน้ำพริกในจุดนี้
น้ำพริกเก้าอย่างของเรานะจะมีน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด
แล้วก็น้ำพริกซุปมะเขือน้ำพริกหนุ่มแมงดา
แล้วก็ปลาร้าสับปลาร้าทอด แล้วก็น้ำจิ้มกะปิประจบครับผมเก้าอย่างครับ
ส่วนมากนะสามอย่างนะครับผมถ้าบางคนทานปลาร้าได้เขาก็ชอบทานปลาร้า
ปลาร้าคือหนึ่งแล้วก็มาแล้วก็จะเป็นพวกน้ำพริกหนุ่มอันนี้เป็นสอง
แล้วก็ถ้าคนไม่ทานปลาร้าก็จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเป็นสามอย่างนะครับผมที่เน้นๆครับ
ว้าวน้ำจิ้มและน้ำพริกของร้านพี่พิชิตเนี่ยคือเห็นแล้วก็แบบเปรี้ยวปาก
อยากจะชิมต้องบอกเลยว่านอกจากมีน้ำจิ้มให้เลือกทานเยอะแล้ว
พวกเมนูของปิ้งย่างต่างๆร้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะมากถึงสามสิบกว่าอย่างเลยนะคะ
ว่าแต่เมนูตัวไหนจะเด็ดบ้างเราลองไปฟังจากปากพี่พิชิตกันดีกว่าค่ะ
ของแต่ละอย่างนะครับผมที่เอามาส่วนมากก็เน้นๆเลยคือหมูปิ้งครับผม
เราหมักเนี่ยต้องต้องหมักข้ามคืนไว้ก่อนถ้าถ้าไม่ข้ามคืนเนื้อมันจะไม่นิ่ม
เราต้องฟิตไว้ก่อนสักคืนหนึ่ง
จะบอกว่าราคาของเมนูแต่ละอย่างของร้านพี่พิชิตเนี่ยราคาน่ารักมาก
เริ่มต้นเพียงแค่ห้าบาทไปจนถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ร้านเรานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้า บาทนะครับผมข้าวเหนียวยังคงตรึงราคาอยู่ที่ข้าวเหนียวห่อละ ห้า บาท
ไม้ละสิบบาทของเราที่เน้นๆก็จะมีหมูปิ้งนะครับผมหมูปิ้งแล้วก็ตับไก่แล้วก็หนังไก่เนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม้ละ สิบห้า บาทก็จะเป็นปีกไก่ใหญ่นะครับผมแล้วก็น่องไก่แล้วก็แหนมหมูแหนมปลาแล้วก็ปลาดุกอะไรเงี้ยครับผม
ติดใจอะไรในร้านของพี่พิชิตกันบ้าง

หอมแล้วก็มีกลิ่นแบบไม่ไม่ฉุน

หมักหมูดีแล้วสดด้วยนะคะไม่มีกลิ่นค่ะ

ชอบกินน้ำพริกเปรี้ยวหวานครับ

ผมชอบทานไก่แล้วก็ปิ้งตับ
ใช้ได้เลยครับไม่เหม็นหืนครับ

อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าร้านผมน่ะอร่อยขนาดไหน

เบอร์ติดต่อเรานะครับผมก็ตามตามเพจเลยนะครับ
เจ็ดสี่เก้าหกแปดห้าห้าหก ครับผม โอ้อยากให้ทีวีมีกลิ่น

คือดิฉันเคยไปลองทานกับตัวเองมาแล้วนะแล้วคนเยอะด้วย
เพราะฉะนั้นใครจะไปก็เผื่อท้องเผื่อเวลากันหน่อย
บางทีไปแบบหิวรอคิวแล้วอาจจะหงุดหงิดกันได้
ก็เตรียมรอกันนิดนึงนะคะเพราะว่าจริงแล้ว
บางคนสะดวกอยากจะทานที่บ้านก็ซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้
เพราะเมนูของเขาเนี่ยเยอะโดยเฉพาะน้ำพริกเนี่ยมันน่าสนใจ
แล้วก็เป็นไอเดียแล้วเป็นจุดขายตรงนี้นี่แหละ